วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่สตูดิโอนี่ของเรา

เพราะ ว่ามีประเด็นร้อนซึ่งสะเทือนวงการบันเทิงเลยนะคะ ค่ะ
เพราะมันมีข่าวลือเกี่ยวกับคุณ ชาคริตแย้มนาม อ่าฮะ
ครับคือข่าวลือนั้นบอกว่าเตรียมลั่นระฆังวิวาห์รอบสองแบบสายฟ้าแลบกับสาวนอกวงการ ค่ะอืม
ชอบแววตาพี่คริสที่มองอุ้มตอนนี้ มากๆหลาย ค่ะ
หลายคนเขาก็พูดคุยกันไปนะคะพี่คริสขานี่ ตามกระแสข่าว นะคะโอ้โห ครับ
ครับครับบอกว่าที่วิวาห์รอบสองเนี่ยเป็นเพราะว่าท้องคือ ฝ่ายว่าที่เจ้าสาวเนี่ยท้อง ค่ะอ่า
ความจริงจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคะตั้งใจฟังให้ดีเพราะตอนนี้
เดียกับพี่อุ้มขออนุญาตเป็นตัวแทนละกันนะคะครับผม ฮะ
ครับ เชื่อว่าคนทั้งประเทศตอนนี้อยากรู้มากๆกับข่าวลือที่บอกว่าพี่เนี่ยจะแต่งงาน
อันนี้แต่งแบบสายฟ้าแลบเลยอันนี้จริงใช่ไหม

พรุ่งนี้ครับ ห้า โห

ฟ้าแลบจริงในวันพรุ่งนี้เลย
ใช่แต่ว่ามันก็คือมันก็เตรียมการไว้แล้วล่ะ
คือเพราะว่าจริงๆมันก็คบคุยกันดูใจกันมาได้เป็น ระยะพอสมควรแล้ว
เริ่มรู้จักกันด้วยความเป็นเพื่อนก่อน ค่ะ
มาเป็นเพื่อนแล้วก็คือก็โทร ไปมาเออเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
อะไรอย่างเงี้ย คุยเรื่องอาหารคุยเรื่องกินเรื่องอะไรต่างๆ

แต่ว่าอย่าลืมว่านี่คือชาคริตแย้มนามคือ ค่ะ

ก็เนี่ยนะสามชั่วโมงชีวิตเปลี่ยนจริงๆ

เขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับผมกับค่ะ
กับความกดดันทาง

ที่มันจะที่มันสามารถเข้ามาได้ ค่ะ

แต่ในทางกลับกันตัวเราเองเนี่ยเราก็เพิ่งผ่านกับผ่าน

เราเราเราเราจะมีแฟนเลยเว้ย
เฮ้ยเราจะ ไอ้นั่นได้เพราะเราก็มีหลายเหตุการณ์ที่ อืม

ทั้งครอบครัว นะครับทั้งทั้งคุณแม่ด้วย ค่ะ
แล้วเราเองก็ต้องทำงานทำอะไรซึ่งงานก็เยอะอยู่แล้ว

มันก็เลยแบบว่าขำดีเรามานั่งคิดกันแบบเออแบบ
โทรคุยกันทักกันสักพักเดี๋ยวเฟดละหายไปก่อน
หายไปก่อนสักแบบว่า เออ ใช่ ยังยังไว้แล้วแบบว่า อาทิตย์สองอาทิตย์คือเป็นเพื่อนนะ ทั้งคู่ใช่ไหมคะ ยั้งยั้งไว้อย่างนี้ นะ
อันนี้ก็คือ เป็นเพื่อนก็คือแบบสักพัก เดี๋ยวเราก็โทรไปแล้ว ค่ะ

หรือเดี๋ยว เขาเองก็วันดีคืนดีเดี๋ยวก็ต้องโทรกลับมาคือ อ่า
เป็นอย่างเงี้ยอยู่สักพักคือมันเริ่มต้นด้วยการที่เป็นเพื่อนที่ดีที่คุยแล้วมันสนุกฮา
แต่พอมาถึงจุดหนึ่งคือ เฟสดีกว่า
แล้วมันก็ไม่รอดแล้วมันก็เออเป็นอย่างเงี้ย ใช่มันเป็นอย่างนี้อยู่ตลอด กลับมาหาอ่า
ซะจนมันก็ ขำอะมันก็คือเป็นเพื่อนที่คุยมันเป็นกลายเป็นมันกลายเป็นเพื่อนที่คุยแล้วเวลาเราคุยถึงแต่ละเรื่องคือ
เออ คือใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ แบบมันซึมซับไปเรื่อยๆอย่าง เงี้ย แล้วก็ ตกลงเราเป็นอะไร ก็ขำๆก็อยู่อะพูดก่อนดิหรืออะไร ปั๊บปั๊บpuppy love มาก แล้วก็แล้วสุดท้ายคือ ในขณะเดียวกันก็ยังยังมี fade ๆบ้างอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้เออด้วยความที่ มันดีมาตลอดแล้วก็คือมัน มันเนียนอยู่ในชีวิตกันและกันมา ตลอดค่ะ ค่ะอ่า โอ้ย มีพูดก่อน ดิอย่า ง นี้ด้วย ค่ะายนะ
มันสบายมันมันมันเออมันมีกำลังใจ
มันมี เขาอาจจะอายุน้อยกว่าเรานะ
แต่ว่าหลาย ๆ อย่างในความคิดของเขาคือเขาสอนเราได้เยอะมากค่ะ
เขาทำให้เราใจเย็นเขาทำให้เรา ไม่เครียดกับสภาวะหลาย ๆ อย่าง
ที่เราที่เรากำลังเจออยู่กับอย่างเช่นเรื่อง ครอบครัวหรือคุณ แม่ป่วย ค่ะอืม
หรือว่าบางทีหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เข้ามา
แต่ว่าคือถ้าเกิดเขาเห็นเมื่อเราเป็นเขาก็จะสามารถพร้อมที่จะ นั่นได้
แต่ถ้าเกิดเราไม่พูดเขาก็จะให้ space เราอะไรเงี้ย
คือทุกอย่างมันมันลงตัวในหลาย ๆ เรื่อง ค่ะ
จนมันก็เลยคิดว่า เออ เราก็ลองคบกันดูเนาะ
ยังบอกเลยว่า ยังต้องลองเหรอนี่มันคือแบบว่ามันผ่านเป็นระยะเวลาที่มัน ไม่ยอมพูดกันสักที
นึกออกปะอายุเท่านี้แล้วอะ

ใช่ไม่ไปถึงแบบกับกับสิ่งที่คนให้สนใจให้ความสนใจ นะ ค่ะ
เพราะเราเองเราก็จะสี่สิบแล้วอะ
นึกออกว่าแล้วน้องเองเขาก็สามสิบกว่าๆนะฮะแล้วก็
ชาคริตโทษทีอันนี้มีหนึ่งประเด็นที่หลายคนสงสัย
แล้วก็มีข่าวที่ออกแบบต่างๆนานานะ เออ
ว่าที่เจ้าสาวคนนี้เขาคือใครกันแน่อืม
คือคนปกติธรรมดาคนหนึ่งครับผม
พ่อแม่เขาก็คือทำงานสุจริตพ่อแม่เขาก็ทำงาน
อย่างคุณแม่เขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นเป็นคุณหมอประจำ
แบบว่าให้กับทางผู้อนามัยหรือว่าแบบที่ที่ที่จันทบุรีนะครับผม
ตอนนี้เกษียณแล้วก็ทำงานให้สสส ของที่นั่น
ส่วนคุณพ่อก็เป็น คนทำงาน ธรรมดาเลย

ซึ่งผมเองก็มีที่อยู่โป่งน้ำร้อน อยู่แล้ว ค่ะ

ก็เลย เออเราไปปลูกเห็ดกันดีกว่า
อะไรแบบเนี้ยมันเป็นชีวิตที่แบบว่า laid back มากแบบ

พอเราก็เลยตัดสินใจแบบเริ่มคบกัน
อะไรเงี้ยไปก็แบบอย่างที่บอกเมื่อกี้ยังต้องลองอีกเหรอ ก็แบบว่าแล้วก็เออนะ
แต่เราก็แบบเอออายุปูนนี้กันแล้วอะเราก็อยู่ไปอย่างเงี้ยเนอะ อืม
เราก็คิดว่าเออเพราะว่าคนเราคือผมเองก็ผ่านชีวิตมา
เขาเองก็มีประสบการณ์ในชีวิตมา

เพราะว่าสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ

ผมก็เลยยกประเด็นขึ้นมาอันหนึ่งบอกว่า

เดี๋ยว ออกไป เวลาผ่าน ไปไปข้างนอกชาคริตแย้มนามนะ อืม

เธอเป็น ใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงวันนั้นขึ้นมาเนี่ย ค่ะ ค่ะ
หวังว่ายูคงจะไม่วิ่งหนีนะ

ข่าวมันสามารถไปไหนต่อไหน ค่ะ

อันนี้ นะมันก็มีทั้งจริงและมีที่ ค่ะ
อย่างเนี้ย ข่าวเศรษฐกิจแสนล้าน
มีบทสัมภาษณ์พ่อคือพอ พอ มีคนบอก เสร็จปุ๊บ หัน หันไปปุ๊บขอพันหนึ่ง หันไปยืมเงิน อ่า เออ อะแสนแสนล้านแสนล้านคือไงฮะ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้หรอก
เพราะว่า ด้วยตัวผมเองคือเราเป็นคนที่อยู่ตรงนี้ ค่ะ ค่ะ
มันก็คงจะต้องมีเรื่องของสื่อเรื่องอะไรที่เขาก็ต้องอยากรู้
เพราะว่าเขาให้ความสนใจใน เรื่องของเราหรือว่าแฟนคลับ ค่ะ
หรือว่านะคนที่ support งานเราต่างๆแม้แต่เพื่อนๆ อืม
เลยแต่ว่าถ้าเกิดจะคิดอย่างนั้น ก็ทำให้มันถูก ค่ะ
วันหนึ่งเราก็ต้องคือเข้าไปกราบ เอ่อคุณพ่อคุณแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเป็นความตั้งใจ ว่าเออเราจะเข้าไปแล้วนะ อืม ค่ะ ค่ะ

นึกออกไหม ก็เหมือนกับของเราก็ผูกข้อไม้ข้อมือฝากเนื้อ ฝากตัวให้เป็น สมาชิก ของ บ้านอะไรอย่าง นี้ อ่า อะไรแบบนั้นใช่ใช่ ใช่ อืมขอจากผู้ใหญ่ค่ะ
ครับก็นัดสัตว์เสร็จเรียบร้อยก็เนี่ยฮะก็ช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมาสองเดือนที่ผ่านมาก็
มีบินไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะเพราะว่าไป ถ่ายรายการอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ
ตอนไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย เห็นเกลือไอ้เกลือ เกลือกิติ เที่ยว ค่ะ
เกลือ กิติเชี่ยววงกูลกับ กับภรรยาเขา กุลเนี่ยค่ะค่ะ ค่ะ
เออนะ อิจฉาว่ะเออมีความสุขว่ะไอ้เราก็นั่ง

ไปแล้วแบบว่าพยายามที่จะแบบว่ามีลูกมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขายังเคยบอกว่า เออมีหลานก็ดีนะ

ซึ่งตัวผมเองอะผมเป็นคนที่อยากมีครอบครัวอยู่แล้ว เป็นโรคจิตอยากมีแบบอยากมีครอบครัวที่ที่ perfect นะจริงๆนะ
ตั้งแต่แบบอายุสิบหกสิบเจ็ดอะคือเราก็อยากอยากมีให้มันได้เพราะเราเห็นแม่เราที่เลี้ยงเราดูแลเราแบบนึกออกมาอย่างอย่างแบบว่าเก่งมากอะ
เราก็อยากทำหน้าที่ตรงนั้นแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้เก่งเหมือนคุณแม่ นะครับก็ ค่ะ
มันก็เลยมีความคิดแบบนี้ว่าเราเวลาเจอแบบว่าเวลาเราแบบเจอเด็กเจออะไรเราก็แบบชอบเนาะเราก็เล่นเราก็อะไรต่างๆ
ผมก็นั่งมองไอ้เกลือมองแฟนมันอยู่

แล้วเขาก็พยายามที่จะมีมีลูกแบบนี้แล้วเราก็ เออ ค่ะ

ผมผมก็มานั่งคิดเออแล้วถ้าเราไม่มี

มันจะ นึกออกไหม ฮะ
กลับมา เท่านั้นแหละ

พี่ หนูว่าหนูท้อ
วินาทีแรกที่รู้ พี่คิมรู้สึก อ่า
เออ ผมบอกเช็คดิ
ให้ชัวร์ ก่อน อ่า เช็คใช่เช็คเช็คก่อน เลย
เช็คก่อนเลยแบบว่าในใจนี่แบบตุบตุบตุบตุบละตุบตุบ
เฮ้ย ท้องปะวะท้องปะวะท้องปะวะ พอเช็คออกมาขั้นต้น ค่ะ
พอขึ้นขีด เฮ้แบบโคตรดีใจอะ แบบ ดีใจมาเออ
แบบดีใจมากแบบว่าเฮ้ย เราเพิ่งรู้สึก
กับสภาวะเราเพิ่งคิดมาเองว่าเออถ้าเป็นยังไงปฏิปต่อเรื่องของเรา
อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเรากลับดีใจมาก ทำเรื่องนัดหมอ ค่ะ
ให้เพื่อนโทรเพื่อนที่แบบว่าฝากไว้กับคือตื่นเต้นใหญ่เลย
ขาย๒ใบเห้อว้าว

แล้ว มันเหมือนกับสิ่งที่เราฝันไว้ตลอดผม
ผมบอกผมเชื่อตัวเองว่าผมมันจะมีลูกแฝด ค่ะ

คนหนึ่งชื่อว่าต้องเป็นคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชาย
ผมเคยบอกแล้วถ้าเกิดผู้ชายให้ชื่อโบดี้
ชื่อโพโบดี้ต้นสาระที่

ตั้งแต่คือเพื่อนเพื่อนสนิทจะรู้ว่าผมอยากมี ลูก ค่ะ
แต่ว่าหมอเขาก็บอกมาบอกว่าแบบว่าเออแต่ว่าด้วยอายุ ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ต้องระวังนะคะ ค่ะ

อะไรเงี้ย เสร็จ
ก็เออแต่ อย่างนี้ทำไง ต้องเข้าไปไหว้ คุณพ่อคุณแม่เขา ค่ะ

เพราะเราตั้งใจที่จะต้องเข้าไปอยู่แล้ว
อันนี้เข้าไป สองเรื่อง
เรื่อง แรกคือที่กะว่า จะ เรียนท่านแบบ นี้ ค่ะ ฝาก เนื้อฝากตัว นะ
ครับ อันนี้มาเป็นแพ็กเกจเลย ค่ะ ค่ะ
มาพร้อมกลับกลายเป็นว่า
ทางคุณพ่อคุณแม่มันแบบน่ารักมากแบบ

แบบว่ามันถึงเวลาแล้วก็ควรที่จะมีได้แล้ว
เพราะว่าคือทางคุณพ่อคุณแม่เขาเองเขาก็

แอนจะจะจะไม่มีหลานให้ ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อืม

ใช่ป่ะผมเราเอ้ย เออแล้วได้เข้ามาอะไรเงี้ยมาอยู่มาคุยมาเป็นเพื่อนคิดแล้วที่แบ
ที่มันแบบมันลงตัวมาตลอดแล้ว
พอถึงตรงนี้ทุกอย่างมันลงตัวมันสวยงามมากอะ ค่ะ
จนนัด อัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ

เสร็จปุ๊บก็เริ่มกระซิบกระซิบ

เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง ไม่รอไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ

อะไรเงี้ยผม บอกเฮ้ยกู ไม่ถือ ไม่ถือ พูดอ่า อ่า

ที่ร้องห่มร้องไห้เนาะ แฟนก็แบบ เสียใจหวังหวังก็คือยังยังยิ้มมันสวยงามอะไรมันก็เลย ค่ะ
ช่วงนั้นสภาวะจิตใจเขาก็แย่เราเองก็แย่นะ
เราเหลืออีกคนหนึ่งอะเหลือเหลือเหลืออยู่อีกอีกอีกหัวใจหนึ่ง
คือเราก็ อยากที่จะแบบว่าเฮ้ยประคบประหงมให้เขาแข็งแรงที่สุด ค่ะ
เราก็เลยไม่บอกใครดีกว่า
เราเราอยู่ของเราเพื่อ ไม่เขาเรียกไม่สร้างสภาวะความเครียด
ให้กับ ให้กับให้กับตัวแฟนของเราเลย ใดๆทั้งสิ้น ค่ะ ค่ะ อื
คืออยู่แล้วแบบเงียบที่สุดแล้วก็แบบว่าดูแลให้เขาแบบเป็นแข็งแรงที่สุด
นั่นก็คือสิ่งที่ว่าทำไมเออเราไม่ได้แบบว่าโพล่งออกมา หรือว่าอะไรแต่ว่า ไม่ได้บอกใครค
แต่ว่าเราเรามันโหเราเห็นวันนั้นที่เขาแบบทำงานด้วย
ต้องบอกเลยว่าทำงานถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัด
เขาต้องไปหาไปกับรุ่นน้องเขาไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ตอนที่เขาโทรมาบอกแบบใจแบบ หล่นมาก ก็ เออ
แบบเออยังไงก็ต้องแบบว่าคนอีกคนหนึ่งยังไงเราก็ต้องแบบว่า เก็บไว้ใช่
แล้วแบบ แล้วน้องเขาแบบ เขาบอกขอโทษ
นอกจากลูกคือความ

มันสำคัญที่สุดทั้ง ทั้งกายและจิตใจเนาะ
เราเป็นคู่กันเราก็ต้องดูแลกัน
เราแบบเก็บกดที่มันแย่ที่สุดมา มาเป็น หลาย ๆ ช่วงแล้วล่ะที่แบบ ที่เราห่วงแม่ที่เรา ค่ะ
งานด้วยหลายอย่างธุรกิจต่างๆที่เราทำ
ก็ถือว่าเราโชคดีมาก อืม
เลย ก็อยู่แล้วมันก็คือทุกอย่างมันก็เลยไปตาม plan ว่าเออเราก็ต้อง
ก็เลย ก็คือตาม step
ค่ะกลายเป็นว่าวันนี้เราได้มีโอกาสมาแสดงความยินดี ค่ะใช่
กลายเป็นความยินดีที่ที่เอาใจช่วยด้วย
แล้วก็ดีใจอย่างสุดซึ้งที่ได้ยินข่าวนี้นะคะ ครับตอนนี้ก็
ก็น่าจะต้องน่าจะแข็งแรงขึ้น
เพราะว่าคราวคราวที่แล้วไปตรวจก็ คุณหมอตกใจบอกว่าเออแข็งแข็งแรงมากคือ
คือกลายเป็นเหมือนกับแบบว่าคือน้องคนนี้คือเขาเขาแข็งแรงมากแล้วเหมือนแบบว่ามัน

ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นแบบมันไม่ใช่ว่าว่าตัวแนนไม่ไม่แข็งแรง

อะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่เป็นไร

ต่อเนาะ คิดคิดว่านะคือ

ที่เปิด แถลงข่าว

เรายังพูดว่าอยู่เลย อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นยังดีดาดีดา อืม ใช่ ไงอ๋อ อ่าเข้าใจแล้วอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุ ที่พี่คริสเคยบอกว่าอันเนี้ยขอให้เป็นเป็นเป็นส่วนตัวเราเข้าใจ เหตุผลทุกอย่างค่ะอืม ใช่

โอเคทำก็ทำพิธีทุกอย่างให้มันเรียบร้อย

บุรุษ ค่ะ อะไร เงี้ยซึ่งก็จะเป็นพิธีแบบว่าเฉพาะครอบครัว

ซึ่งความตั้งใจของเขาเขาก็อยากให้มันเป็นพิธีที่อบอุ่นเนาะ
ที่มีแต่แบบว่าคนที่รักอะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้มากแค่ไหน
แต่ผมก็คงทำได้ตรงนี้ก็คือขอจริงๆว่า อย่างน้อยผมจะให้ผมทำให้เขาได้
เพราะว่ามันก็คงเป็นอะไรที่เขาอยากจะจำ
จำไว้ตลอดชีวิตเขาเนาะ เราด้วย ค่ะ
ซึ่งเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องรูปเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงผมก็เตรียมทีมเตรียมอะไรไว้ ซึ่ง
ซึ่งเดี๋ยวภายในวันที่ สิบเอ็ด เราคงต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่
ที่งานสัมมนาของของธุรกิจอีกอันหนึ่งของผม

แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะขอให้พวกพี่ๆเข้าใจ
แล้วก็ เนาะให้ทุกอย่างมันไปได้ราบรื่นแล้วไม่มีสภาวะความเครียด

เป็นห่วงนะเป็นห่วง
เอาเป็นว่าเราเอาใจช่วยแล้วก็ยินดีกับพี่ชาคริตด้วยดีกว่านะคะ
ถือว่าเป็นข่าวดีนะ เรา ฟังแบบนี้เรายังมีความสุขตามเลยนะคะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะพี่ๆนักข่าวต้องบอกว่าเวลาเรากระชั้นชิดมากๆ
ขออนุญาตเปิดโอกาสให้ถามได้สองคำถามนะคะ
มีใครอยากจะถามไหมคะ ยกมือได้เลยค่ะ ครับ ขอโทษนะคะ คือหลายคนอาจจะสงสัยในช่วงเวลา ชาคริตคบกับแอน มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับคนเก่า หรือเปล่าหรือยังไงแอน กลางบอกไม่ไม่

ไม่ครับหย่าไปแล้วครับหย่าไปแล้วเรียบร้อยบ้า
อย่าเร็วร้ายเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มคุยกับเขาก็ประมาณต้นปี
อืม ชัดเจนว่า เพิ่งเริ่มคุยอืมหย่าไปแล้วค่ะ ใช่แต่ว่า
แต่ว่ารู้จักกันจากเอ่อตอนทำงานแต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าพอที่แบบว่าเริ่มมาคุยกันมันคือปิดกล้องไปแล้วเออค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาจากเช็คใบเดียวครับผม
บอกว่าว่าเงินออกยัง
นี่ไง เออแล้วก็ตามเงินอย่างนี้ แค่นี้ อ้างหรือเปล่า

มันก็คือต้องทำอะไรคือก็ต้องรีบแล้วล่ะ
เออ ใช่ไหมเพราะ ว่า มันก็ ฮะ แต่ เราได้ยินมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความตั้งใจอยู่แล้วตั้ง

แต่ว่าก็ต้องขอบคุณข้างบน
ก็โชคดีมาเลย

นะครับ ตอนนี้ คิดได้บอกคุณแม่เรายังไงบ้างครับ ค่ะ
แม่ผมจากที่ผมเองเขาจะรับรู้ไหม

จับมือลูบท้องดึงเข้ามาหอมคือแบบว่า

แฟนเขาก็ถามว่าเอาลูกสาวไหมคะอะไร

เอาลูกชายเหมือนพี่ชาคริตไหม

แม่ผม แม่ผมนี่ แทนคำตอบแทนคำตอบทุกอย่าง ครับผมแบบเอ๊ะยังไง

ครับยังไม่ทราบครับ ตอนที่ไปคุยกับพ่อแม่ฝ่ายหญิงอะค่ะพ่อแม่ฝ่ายหญิงโกรธไหมคะ ไม่เลยครับ ไม่เลยไม่เลย เพราะว่า อืม เขาเป็นมหา มหาเศรษฐี จริงไหมคะที่มีข่าวโปรไฟล์ดีมากอันดับสี่ของประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เธอรวยเหรอที่รัก

บ้านที่ใช้นั่นก็เป็นบ้านของเจ้าของเขาเป็นเจ้าของปุ๋ยอะไรอยู่แถวเอ่อราชบุรี

นะครับผม แหมสวยแล้ว นะ แต่ เออ อะแปลว่า ผิด
แต่ว่าข้าพเจ้าก็โดนด่าไปไปถึงไหนแล้วไม่รู้
แต่ว่าเออก็ช่างเหมือนผมคือว่าอย่างนี้คือผมว่าชีวิตคู่นะ
ผมว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะจนหรือรวยไม่ว่าคุณจะมาจากไหน
แต่ถ้าเกิดคุณมาเป็นคู่กัน มันต้องช่วยกันทำมาหากินอยู่แล้ว ค่ะ
นะครับแล้วยุคเดี๋ยวด้วยยุคสมัยนี้ผมคิดว่าโอ้ไม่มีใครเขายอมใครกันหรอกนึกออกไหม คือคุณมาคุณก็ต้องทำงานคือ นึกออกไหมฮะคือ อืม ค่ะ
ผู้หญิงเองยังไม่ชอบนั่งอยู่บ้านเฉยๆเลย ก็อยากออกไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็ ครั้งนี้คาดหวังความรักยังไงบ้างคะกับครั้งนี้อะค่ะกับ มีน้องแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ค่ะ ไม่ต้องคาดแล้วพี่ผมจะได้เป็นพ่อแล้วพี่ผมโคตรดีใจ

ว่าทำไมต้องทำงานจนทรมานตัวเองขนาดนี้

เวลา บ้านที่เหมือน สร้างไว้ ยังตอบขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ พี่ๆจ๋าหมดเวลาแล้ว
ก็ตอนนี้ด้วยด้วยด้วยเรื่องตรงนั้นก็กำลังดูความเหมาะสมอยู่
ว่าด้วยระยะเวลา time time timeline ด้วย
เพราะว่า บ้านแพลนก็ เสร็จแล้ว ค่ะ

แต่ว่าด้วยทุกคนเองคือตัวเขาเองเขาแบบว่า
อยู่กันง่ายๆไหมอะไรอย่าง เงี้ยคือแบบว่า ค่ะ

แต่ที่เรารู้ว่าตอนนี้คือเราต้องพอลูกมา

ไม่อะไรเพราะตัวเราเนี่ยภูมิแพ้แบบกระฉูดเราต้องคิดแล้วว่าแบบโอ้โหเฮ้ย เออเขา จะยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ จะยังไง ต่อ ค่ะอะ เอาล่ะ ค่ะโอเค นะคะก็เอาเป็นว่าพวกเราติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ชาคริตนะคะติดตามเรื่องราวดีๆแบบ
นี้แล้วก็เอาใจช่วยด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วจริง ๆนะคะ

มันไหล
นะ